คือไม่ใช่แค่ทุบตีอย่างเดียวบิดจนหูน้องฉีก

กลายเป็นแม่เหรอที่เป็นธาตุยา แม่ใช่แม่

มันต้องบิดหูแรงขนาดไหนว่าถึงฉีกอะ
ก็ใช่ไง แล้วเดี๋ยวต้องฟังแม่นะแม่ทำลูกอะ เห็นแล้ว โอ้โห
สงสารมากค่ะ เด็กห้าขวบเองคุณผู้ชมต้องมาเจออะไรแบบ
นี้เป็นแผลตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดเลยแม่ส้มชื่อส้ม
อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะโอ้ยแม่ทำร้ายทุบตีน้องวัยห้าขวบคนนี้
แล้วทางเพจสายไหมต้องรอดคุณเอกภพเหลืองประเสริฐเนี่ย
ก็พอรู้ว่ามีพลเมืองดีมาขอความช่วยเหลือเนี่ยนะเมื่อวานนี้
ก็เลยประสานตำรวจประสานทางพมไปเลยไปที่ซอยพญาสุเรนสาม
แยกเก้าแถวๆคันนายาวอะค่ะ คุยกับพลเมืองดีก่อน คือคุณรัตดาข
ความช่วยเหลือทางสายไหมต้องรอดมาบอกว่าคุณเอกพบน้อง
ผู้หญิงคนนี้ค่ะมาบอกมาบอกคุณรัฐดาประจำเลยบอกว่าหนู
โดนแม่ตีหนูโดนแม่บิดหูเอาล่าสุดเห็นสภาพน้องน่ะหัวแตก
หัวปูดน้องทนไม่ไหวเลยไปคุยกับย่าของน้องแล้วก็พาเด็ก
ออกมาคุณระดาบอกว่าเอางี้ลูกมาอยู่กับมาอยู่กับป้าก่อน
มาอะก็มาให้อยู่แบบนี้ทีนี้ก็เลยติดต่อไปยังเพจสายไหม
ต้องรอดแล้วฝั่งแม่ของเด็กเนี่ยนะเขาไม่ได้มีแค่เด็กสาว
ขวบคนเดียวนะเด็กผู้หญิงห้าขวบคนเดียวนะ แต่ยังมีลูกเล็กอีก
คนหนึ่งอายุแปดเดือนเองคุณผู้ชมแล้วน้องแปดเดือนเนี่ยก็ป่วย
เป็นโรคปอดโอ้ยการเลี้ยงดูไม่ต้องพูดถึงถ้าห้าขวบโดนทำ
ร้ายขนาดนี้แปดเดือนเลี้ยงแบบทิ้งคว่างปล่อยประละ
เลยไม่ได้สนใจเลยอะค่ะแล้วน้องห้าขวบคนนี้ก็ไม่ได้เรียน
หนังสือดูสิตัวนิดเดียวคุณผู้ชมพ่อล่ะพ่อไปไหนทำไมปล่อย
ให้อยู่กับแม่แบบนี้พ่อพ่อไปทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะก็แค่
ส่งตังค์มาให้แค่นั้นเองเอาลองฟังพลเมืองดีหน่อยค่ะ
ถ้ามาเนี่ยเด็กมาถึงเด็กจะวิ่งมาฟ้องก่อนเลยหนูหนูโดนแม่
ตีนะวันนี้อย่างนู้นอย่างงี้อย่างงั้นบอกตลอดทุกอย่าง ซึ่งหนู
ก็เห็นทุกครั้งเวลาเด็กมาเด็กก็จะมีอาการบวมมามั่ง
เขียวช้ำมามากบางทีมีรอยเล็บใต้ตามาหยิกใต้ตาเด็กอะ
นะคะหนูก็ถามว่านูรีนโดนอะไรมาลูกแม่ส้มหยิกหนูแม่ส้ม
ตีหนูอย่างเงี้ยหนูก็ ไม่รู้จะทำยังไงอะหนูก็เลยต้อง
ช่วยอะสงสารเด็กอะนะคะเพราะว่าหนูคิดว่าถ้าเกิดเด็ก
ได้อยู่ สภาพที่ดีกว่านี้เด็กอาจจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
นี่แหละค่ะป้ารัดดาคือคนที่เอาน้องเนี่ยมาอยู่ในความ
ดูแลก่อนเบื้องต้นแล้วก็ติดต่อทางเพจสายไหมต้องรอด

แม่ส้มเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้
แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่คนนี้ค่ะคนนี้
บอกว่าเสพยามาจริง

ก็โมโหที่ลูกสาวห้าขวบไม่ยอมช่วยดูน้องแปดเดือน
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาเครื่องใส่จนหัวแตกเลย
แต่แม่ส้มบอกนะไอ้แผลฉีกขาดที่หูน่ะ

ไม่ได้ทำลูกไม่ได้ทำลูกหูฉีกแบบนี้แต่หลังจากนี้หนูจะไม่ยุ่งกับยาเสพติดอีกแล้ว หนูจะไม่ทำ หนูสัญญาต่อทุกคน ขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ต่อไม่ได้มาเอาลูกไปหนูรู้สึกผิดจริงๆหนูอยากจะให้ลูกกลับมาหนูอยากขอโทษลูกเมื่อวานหนูก็โทรไปหาแม่บอกว่า หนูจะไม่ทำอย่างนี้แล้วหนูบอกหนูอยากให้ลูกกลับมาหนูรู้สึกผิด เมื่อวานหนูทำเกินเหตุเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องหนูบอกบางอย่างนี้หนูบอกแฟนหนูอย่าง

แต่คือพอแม่ร้องห่มร้องไห้บอกว่าหลังจากนี้
หนูสัญญาต่อหน้าทุกคนหนูจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวแม่ส้มคนนี้เข้าสู่กระบวนการบำบัด
ส่วนน้องล่ะน้องห้าขวบคนนั้นน่ะทำยังไง
พมก็ต้องดูแลน้องต่อไปนะคะ ครับ